ช่วงปิดเทอมแบบนี้น้องหนูที่ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ
วันนี้แนะนำให้ไปเที่ยวสวนสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีครับ
อวดความน่ารักให้ได้ชมกันครับ
นี่แหละครับพรายมงคลเพศผู้อายุสิบปี
แล้วก็พังธัญพรอายุสามปีนะครับ
รวมทั้งพังมิ้นเพศเมียอายุสิบปี
กำลังออกมาอวดความน่ารักให้เด็กได้ชมความสวยงามช่วงปิดเทอมแบบนี้แหละครับ
นำช้างจากจังหวัดสุรินทร์จำนวนสามเชือก
ไปจัดแสดงโชว์ให้กับนักท่องเที่ยวร่วมชมในส่วนจัดแสดงของสวนสัตว์ครับ
นายวัญชัยตันวัฒนาผู้มนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานีก็เปิดเผยว่า
นำช้างคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยแล้วก็เป็นขวัญใจของเด็กมาจัดแสดงโชว์

สัมผัสถึงความน่ารักอย่างใกล้ชิด

มาจัดแสดงโชว์ของสวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับ
โดยทางสวนสัตว์ได้จัดพิธีต้อนรับด้วยการบวงสวง
ก่อนทำการคล้องผ้าขาวม้าพวงมาลัยให้ช้าง
แล้วก็จัดการแสดงรำวงสวงให้กับช้างที่มีการนำมาจัดแสดงโชว์ทั้งสามเชือก
และก็จะให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสความน่ารักแสนรู้ของช้างทั้งสามเชือกอย่างใกล้ชิดตลอดเดือนเมษายนนี้
หากใครไปเที่ยวจะได้สัมผัสกับช้างอย่างใกล้ชิดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการป้อนอาหารช้างเล่นน้ำกับช้าง
แล้วก็กิจกรรมต่างที่ร่วมทำกับช้างอีกมากมายทีเดียวครับ